ไหนก็ใจฟูจากภาพที่มันดูอู้หูของเจมส์จิแล้วนะคะ
ฉันพาคุณผู้ชมมาใจฟูกันต่อเลยกับความหล่อซุปตานี่

คือเรื่องความหล่อเนี่ยการันตีโอปป้าก็ถูกใจ
แบบสาวไทยก็ถูกจิตนะคุณนะ

หล่อชนิดที่ว่าน้องสาวแท้เนี่ยต้องแซวหน่อย

เหตุเกิดจากภาพล่าสุดภาพนี้ค่ะในอินสตราแกรมของหนุ่มคุณ
เจ้าตัวโพสต์ภาพตัวเองปกติเลย
แต่ทันใดนั้นค่ะมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า
พี่คะทำจมูกที่ไหนเหรอคะ

น้องเชอรีมาเม้นเองเม้นแกล้งพี่ชายขนาดนี้
คุณนิชคุณก็เลยแกล้งกลับค่ะเขาไปทำที่ไหนรู้ไหมคุณ
นี่คลินิกคุณนายเย็นจิต
เดี๋ยวนะจะตามไปทำตรงไหนคลินิกคุณยายเย็นจิต
ชื่อคุ้นไม่ใช่เหรอ เนี่ยเชอรีนเลยถามต่อ
ทำไมไปทำแล้วออกมาไม่เหมือนกันนะคะใส่มาผิดอันป่ะ
เออพี่คุณก็เลยบอกอ๋อพี่คุณเนี่ยเขาทำที่สาขาอเมริกา
น้องเชอรีนเนี่ยน่าจะทำอยู่สาขากรุงเทพก็เลยออกมาไม่เหมือนกัน
แซวกันไปแซวกันมาคุณอยากรู้ใช่ไหม
คลินิกเย็นจิตอยู่ตรงไหนนะคะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนไม่ใช่คลินิกอะไร

คือหล่อแบบว่าแม่ปั้นฟ้าประธานมาเลยนะคะ
และด้วยความที่จมูกเป๊ะจริงนะคะไอซ์สรรยูก็มาคอมเมนต์ชมบอกว่า
ลูกรักพระเจ้า นอกจากนิชคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะมาดูหนุ่มบันเทิงท่านอื่นกันบ้าง

เริ่มจากหล่อแบบสไตล์ลูกครึ่งนี่
ลูกรักพระเจ้าหล่อประจักษ์ใจจริงคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนอีกคนตามความหล่อกันมาติดเลยค่ะ
ลูกครึ่งเยอรมันนี่ก็อุ้ยหล่อได้หล่อดี
คือรวมความน่ารักความเซอร์ความติดไว้ในคนเดียวกันนะฮะ

หล่อหน้าไทยก็ใช่ย่อยคุณผู้ชมค่ะ

แต่เข้มก็นอนมาในใจนะคะ
ส่วนหนุ่มคนนี้หลายคนคิดว่าเป็นลูกครึ่งค่ะแต่เจ้าตัวบอกเลยว่า
หนุ่มใต้ไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี้เออจอร์จเวอา
คนนี้ดิฉันยกให้เป็นนัมเบอร์วันในใจอันนี้ส่วนตัวมากนะคะ
ไม่ได้มีแค่หล่อคมแต่หุ่นก็แบบบาดตาบาดใจมากนะคะ

ท้ายกับหล่อตีค่ะหน้าคนนี้ลอยมาเลยน้องเจมมาค่ะ
ใบหน้าละมุนสมส่วนยิ้มทีไรทำใจละลายได้เลยนะจ๊ะ
แถมให้ตีละกันใจดีนะคะกล้าวใจเหมือนกันคนนี้
เจเจกฤษณภูมิค่ะหล่อแบบแบดแบสสไตล์ตีอินเตอร์
ตีสายแฟชั่นแต่ก็นะขวัญพูดก็พูดเขามีเจ้าของหัวใจแล้ว
เขาเป็นคนคลั่งรักด้วยนะเป็นหนึ่งในลิสต์หนุ่มคลั่งรักด้วย
เอาว่าถูกอกถูกใจแฟนบันเทิงไทยรัฐแน่นอนนะ
ทั้งแบบหนุ่มลูกครึ่งหนุ่มโอปป้าหนุ่มสไตล์คมเข้มไทยแล้วก็หนุ่มตี